คุณผู้ชมค่ะวันศุกร์วันแห่งความสุขแบบนี้นะคะ
เรามีสามคอนเสิร์ตเลยนะมาแนะนำด้วยกันนะ

มากันที่คอนเสิร์ตแรกนะคะเอลวิสเพลสลีย์นะคะ
คอนเสิร์ตนี้มาทุกปีเลยค่ะเพื่อจัดฉลองแบบว่า
อย่างยิ่งใหญ่เพื่อลำลึกถึงนั่นเองนะคะของเอลวิสนั่นเองค่ะ
งานชุมนุมคนรักเอลวิสที่ยิ่งใหญ่ของปี สองพันสิบแปด เลยค่ะ
นำโดยแฟนคลับตัวยงอย่างคนนี้เลยนะคะคุณจิ๊บวัสสุนั่นเองค่ะ
พร้อมด้วยสาวกเอลวิสอีกหลายรุ่นเลยนะ
มาชวนให้แฟนไปร่วมรำลึกถึงศิลปินระดับโลก
อย่างเอลวิส เพลสลีย์ค่ะ โดยคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
หอประชุมใหญ่ ที โอ ที แจ้งวัฒนะนะคะ
เอลวิสเนี่ย ลายเซ็นที่ชัดเจนสวยงามของเขาหนึ่งอย่าง
คือเรื่องเสื้อผ้า ใช่ไหมครับอ่าใช่ อย่างวันนี้ที่พี่ๆใส่กัน
โดยเฉพาะเสื้อผ้าจากยุคนี่นี่คือ ห้าสิบ นะครับ นี่คือ หกสิบ
และนี่คือ เจ็ดสิบ จะนำชุดเอลวิสซึ่งเสมือนจริง
รวมทั้งของสะสมจากนักสะสมระดับฮาร์ดคอร์
ระดับกระเป๋าหนักทั้งหลายในเมืองไทยเนี่ย

ก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้ค่ะ

หายกันไปนานถึงหกปีทีเดียว
ที่จะพาเหล่าแฟนคลับนะย้อนเวลากลับไปพบกับความทรงจำดีค่ะ
แล้วก็มิตรภาพของนักล่าฝัน
บอกเลยนะคะว่าก็มีทั้งความสุขความเศร้าเคล้าน้ำตากันไปค่ะ
และที่สำคัญนะคะก็เรียกรอยยิ้มให้กับแฟนมาด้วยนะคะ
ที่พวกเขาน่าจะแยกย้ายกันเดินทางสู่เส้นทางของตัวเองค่ะ
มาร่วมสนุกกันได้นะคะในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ
คิดถึงบรรยากาศในบ้านการที่เราอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน
กินข้าวก็กินด้วยกันตื่นมาก็เจอหน้ากัน
เวลาเราซ้อมกันเนี่ยมันคือความรู้สึกเก่ามากคือแบบพอเรารวมกันซ้อม
เรารู้สึกแบบทุกคนรุ่นเราคือเราโชคดีมากขึ้นทุกคนยังมีความรู้สึกเหมือนเดิม
การเล่นการคุยกันทุกคนยังเหมือนเดิม
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วยคอนเสิร์ตเอาใจสายแดนส์กันบ้างดีกว่านะคะ
โดยงานนี้ค่ะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ที่สวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กพัทยานะคะ
รับรองว่างานนี้นะโอ้โหบอกเลยว่าชื่อเนี่ยเข้าจริงๆสะเทินน้ำสะเทินบกเต้นบนน้ำก็ได้เต้นบนบกก็ได้นะคะ

ขอให้มีความสุขเต็มที่กับทุกคอนเสิร์ตที่เราจัดมาฝากคุณผู้ชมกันเลยนะคะ